ปมกดดันผู้กำกับลาโลก ต่อศักดิ์ ต่อศักดิ์สังคม ตีตรา เอ่อ ซัด สังคมตีตราอืม ซัดสังคม ตี ตรา
เพราะว่าแม่ก่อนหน้านี้ก็มีคนเขานะครับก็ตั้งข้อสังเกตแหละ นะ ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของภูมิกับเบิ้ม

ตามข้อมูลที่ได้รู้ได้ยินมาซึ่งถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ผลชนสูตรผลการตรวจวิถีกระสุนและเขม่าวดินปืน
กองพิสูจน์หลักฐานออกมาแล้วนะครับ
อันนี้เดี๋ยวก็ให้ฟังแล้วก็เขามีหลักฐานยืนยันว่า
นี่แหละนะครับเป็นการฆ่าตัวของผู้ผู้กำกับเบิ้มจริงๆลองฟังดูครับ

ทีมข่าวเราถึงขนาดแบบว่าดูวินาทีเลยนะ
ตีสี่ห้าสิบห้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
กล้องวงจรปิดบันทึกเสียงได้ครับนะฮะบันทึกเสียงได้
นะครับ สันนิษฐานได้ว่ายิงตัวเองฮะในบ้านพักย่านลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีอย่างที่เบิร์ตบอกไปสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ
อันนี้ต้องดอกจันไว้นะคือมันเป็นเวลาในกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเวลาจริงมันต่างกันหนึ่งนาที

สี่ห้าสิบสี่วินาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีสามสิบสองวินาที
แต่ที่ปรากฏอยู่ในข่าวจะเป็นภาพ
อันนี้เราคุยกันคือเวลาในกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
คือเอาล่ะก็ถือว่าเวลาอยู่ในอยู่ในเวลาใกล้เคียงกันมาก นะครับ เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะก่อนเกิดเหตุนะ ใช่
จากนั้นก็กระโดดข้ามรั้วเข้าบ้าน
เข้าไปไม่ถึงห้านาทีเสียงปืนก็ดังขึ้นครับคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนนะครับ
ทั้งจากภูมิกับเบิ้มแล้วก็เพื่อนตำรวจที่มาพบศพห้านายแรก
ล่าสุดผลตรวจออกมาแล้วพบว่า
เขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้างของผู้กำกับเบิ้มนะฮะนะครับ
มีทั้งสองข้างเลยตอนแรกคนสงสัยอ้าวทำไมมีอะ เฮ้ย เออ
คนยิงตัวส่วนใหญ่ก็นะ ใช้มือเดียว ใช้มือเดียว

ส่วนเพื่อนตำรวจทั้งห้านายไม่พบว่ามีคราบเขม่าวดินปืนครับ
นอกจากนี้จากการตรวจสอบบริเวณจุดที่พบศพพบว่า
รอยกระเซ็นของเลือดมันสอดคล้องกับทิศทางของกระสุนเข้าและออก
เชื่อได้ว่าภูมิกับเบิ้มครับคุณผู้ชมมาฟัง
น่าจะนะนั่งชันเข่าถือปืนด้วยมือขวา
แล้วมือซ้ายมีคราบเขม่าได้ไงท่านใช้มือซ้ายประคองครับ
ประคองแล้วก็ยิงตัวหนึ่งนัดฮะ
พอยิงแล้วเนี่ยทำให้ภูมิกับเบิ้มท่านหงายหลัง
หงายหลังกระสุนทะลุแล้วไปตกอยู่ทางด้านซ้ายของภูมิกับเบิ้ม
คาดว่าภูมิกับเบิ้มจะก่อเหตุประมาณตีห้า
ซึ่งกว่าจะมาพบศพก็ผ่านไป แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้ว
ส่วนที่หลายคนสงสัยคาใจว่าคราบเลือดทำไมมันเป็นวงเป็น
รอบรอบร่างของท่านจากการตรวจสอบพบว่า
มาจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นใครใช้บ้าง
ใครใช้บ้างอันนี้ก็ต้องถามแล้วต้องมาเม้นต์กันหน่อย
ค่ะ น้ำแข็งนี่แหละที่บ้านใช้ก็ นะครับ
มันทำงานยังไงน้ำแข็งไหนเล่าให้ฟังหน่อย มันจะ เป็นลักษณะ แบบนี้
คือมันมีหลายแบบมันสามารถที่จะกดสั่งงานจากรีโมทได้
ดสั่งจากมือถือได้ตั้งเวลาก็ได้

ดังนั้นมันก็เลยจะเป็นลักษณะเลือดที่เป็นลักษณะเป็นวงวง
แล้วพอเจ้าโรบอตเนี่ยมันเคลื่อนผ่านกองเลือดตรงนั้นไปมันก็เลยไปหมุน
ส่วนกรณีของในบ้านผู้กำกับเบิ้มก็พบว่า
มาจาก นะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือไอ้โรบอทดูดฝุ่นนี่แหละ
ที่ทำให้เลือดเป็นวงเป็นวง
มันก็วิ่งไถทำความสะอาดตามที่ได้ตั้งเวลาเอาไว้นะครับ

ได้แล้วเขาบอกว่าผ่านมือถือก็ได้เหรอน้ำแข็ง เราสั่งการจากข้างนอกบ้านใช่ใช่
ก็ได้ใช่ไหม อ๋อนะครับแล้วถ้าสมมุติว่า ใช่มันเป็นแอปไง
แบตเตอรี่มันใกล้หมดอันนี้จริงไหมบ้านพี่ไม่ได้ใช้ มัน จริงคือ
มันจะมันจะวิ่งจู๊ดกลับไปที่แท่นชาร์จอะ ถูกมันจะรู้ไงว่าจุดตรง
ชาร์จอยู่ตรงไหนแล้วมันก็จะไป อ้าวอ้าวอ้าวนะครับคือทาง
ในกรณีของบ้านภูมิกับเบิ้มก็อธิบายไว้แบบนี้เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เปิดที่เก็บผงฝุ่นนะครับก็พบหัวกระสุนปืนแล้วก็เลือด
อยู่ในนั้น ส่วนเวลาของการก่อเหตุเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตว่าเวลาที่ใช้นะครับคือปีนเข้าบ้านไปสี่ห้านาทีเนี่ย
นะมันสอดคล้องต่อการก่อเหตุหรือเปล่าจากการตรวจที่เกิดเหตุพบว่า
มีความเป็นไปได้เพราะสามารถใช้เวลาแค่หนึ่งถึงสองนาทีเท่านั้น
จะชัดเจนว่าเป็นการยิงตัวครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้มันก็จะตอบข้อสงสัยต่างๆได้
อย่างทำไมต้องปีนรั้วเข้าบ้านเพราะว่ากุญแจบ้านอยู่ในรถอีกคันนึง
ทำไมมือถือมือถือก็บอกแล้วว่าอยู่กับเพื่อนตำรวจ
เพื่อนตำรวจอยากเก็บเอาไว้ให้เพราะว่าไม่อยากให้ตัวภูมิกับเบิ้มเองเนี่ยเครียด
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมคะดูต่อหน่อยค่ะทางภรรยา ทางลูกแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ ฮะ
ของทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปรับร่างเพื่อที่จะนำมาประกอบพิธีนะคะ
ดูบรรยากาศช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่แผนกนิติเวศ
ช่วยกันประคองร่างน้องชายของผู้กำกับเบิ้มนั่นก็คือพันธุ์ตำรวจเอกเอ่อ
วชิรายาวไทยสงฆ์ ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
หลังจากที่น้องชายของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะคะเสียใจมาก
น้องเนี่ยวูบคล้ายกับเป็นลมก็กลายเป็นว่าต้องช่วยกันเนี่ย
ประคองร่างน้องของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะไปนั่งพัก
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ก็ไปติดต่อรับร่างที่แผนกนิติเวช โอ้โหนี่ตัวน้องชายนี่เดินแทบจะไม่ไหวเลย
โอ้โหเขาบอกร้องไห้จนเป็นลมไปเลยนะ นี่แหละก็ไปรับร่างที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
เพื่อไปนำร่างไปประกอบพิธีที่วัดตรีทศเทพเป็นเวลาหนึ่งคืน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะแล้วภรรยาของผู้กำกับเบิ้ม
แล้วก็ลูกชายก็ขอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะคะ ส่วนทางด้าน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.
ในฐานะที่ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้กำกับเบิ้มตลอดเวลาที่รับราชการมาหลายปีนะคะ
เมื่อวานนี้ทางรองต่อก็เดินทางมาร่วมรับศพแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
จนตอนประมาณสักเที่ยงสี่สิบนาที ครอบครัวก็นำร่างของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยอืม
ไปถึงที่ชาปนสถานตำรวจวัดตรีทศเทพก็มีพวงหรีดจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็เพื่อนตำรวจนะคะที่ร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก
หลังจากนั้นก็มีพิธีรดน้ำศพเฉพาะครอบครัวผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เพื่อนตำรวจที่มาร่วมพิธีจนช่วงเย็นค่ะ
โมงเย็นก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
โดยทางด้านเพื่อนร่วมรุ่นของผู้กำกับเบิ้ม
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกปียรัฐสุภารัตน์
ก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้กำกับเบิ้มก็โทรปรึกษาเพื่อนหลายๆคนนะ
ร้องไห้เสียใจที่พาสารวัตรสิวไปเสียชีวิต
ซึ่งเพื่อนทุกคนก็ให้กำลังใจค่ะไม่ได้มีเพื่อนคนไหนเลยนะ
ที่กดดันผู้กำกับเบิ้ม
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่เสร็จพิธีสวดพระอภิษฐรรมแล้ว
วันนี้ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะมีการย้ายร่างผู้กำกับเบิ้ม
ไปตั้งทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสาที่อุตรดิตถ์
แล้วก็จะมีการสวดถึงวันที่สิบหกกันยา
แล้วจะมีพิธีชาปนกิจบ่ายสามโมงวันที่ สิบเจ็ด กันยานะคะ
เรื่องของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องให้มาฟังทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองพบตร.
ซึ่งท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้กำกับเบิ้ม
ท่านจะมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าภูมิกับเบิ้มเป็นอย่างไร
แล้วหลังเกิดเหตุที่สารวัตรสิวโดนยิงเนี่ยอาการของเขาเป็นอย่างไรบ้าง